นี่เป็นรถใหญ่ฮะบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ

คันอื่นเขากำลังชะลออยู่นะ
ปรากฏพ่วงมาเร็วพุ่งชนเจ็ดคันรวดเลยนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะนี่รถคันนี้เขาชะลอแล้วนะฮะ
จะเห็นรถคันอื่นที่ต่อกันมาก็ชะลอเหมือนกันแต่
เดี๋ยวคุณดูนะรถพ่วงคันหนึ่งโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห มาชนหลายคันแบบนี้เลยนะครับ
นี่วงจรปิดขณะที่รถบรรทุกพ่วงชนท้ายรถกระบะ

รวมเจ็ดคันซ้อนบนถนนชนเกษม
ที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีนะครับ
คือรถคันแรกคือรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อบรรทุกแร่ยิบซ้ำนะฮะ
แล้วก็ถูกรถพ่วงคันใหญ่อีกคันหนึ่งเป็นรถบรรทุกแร่ยิบซ่ำเหมือนกัน
ชนท้ายอัดก๊อปปี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
รถเก๋งเสียหายสามคันกระบะหนึ่งคันจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
รวมเจ็ดคันนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลสุราชธานีแล้วครับ
ก่อนเกิดอุบัติเหตุตำรวจจราจรสพเมืองสุราช

ว่าเส้นนี้คุณคือมันมีรถขนส่งบรรทุกแร่ยิบซ่ำเนี่ย
ผ่านไปผ่านมาเยอะใช่ไหมทำให้แร่ยิบซ่ำเนี่ย
ตกหล่นตามทางมากเลยเกลือนพื้นถนนเลยคุณ

ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องชะลอคุณ

ทุกคันกำลังชะลอเพราะตรงนี้มีทั้งการทำทาง
มีทั้งไอ้แร่ยิบซ่ำที่มันร่วงหล่น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเก็บต้องมากวาดแบบนี้นะครับ

เพิ่มเติมด้วยนะมุมอื่นด้วยนะ

แล้วก็รถคันก่อนหน้านั้น
ที่มีการทำแร่ยิบซ่ำร่วงหล่นบนพื้นถนน
จนรถแถวนี้เขาต้องชะลอกันแล้วมันเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีกเนี่ย

ไม่งั้นโอ้โหถนนเขาพังเสียหายแล้วก็มันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ

รถบรรทุกน้ำโซดาโซดาซ่าใช่ไหมคุณ
หายซ่าเลยเพราะต้องชนและตะแคงแบบนี้

นี่ฮะนี่บรรทุกน้ำโซดามาตะแคงคว่ำเลยนะฮะ
รังโซดากระจัดกระจายเต็มถนนเลย
แต่ว่าคนขับบาดเจ็บติดอยู่ในรถคุณ
ที่ฉันเห็นถนนเปียกนี่เปียกจากน้ำโซดาด้วย
ปียกโซดานี่จุดทางโค้งเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะฮะกู้ภัยปเต็กตึงก็ต้องเข้าช่วยเหลือ
คนขับรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกรังโซดาพลิกคว่ำนะฮะ
คนขับก็คือนายวรวุฒิกาลนิโยอายุสามสิบเก้าปีติดอยู่ภายในรถ
กู้ภัยต้องเร่งคุณทำงานแข่งกับเวลานะฮะ
ใช้อุปกรณ์เครื่องตัดทางเร่งช่วยเหลือออกมานะครับ
กว่าจะนำตัวออกมาได้ใช้เวลา สามสิบ นาทีคุณ
ขาซ้ายหักรีบนำส่งโรงพยาบาลปากเกร็ดสองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนต่างระดับราชพฤกษ์นะฮะ

ที่ตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรีนะฮะ

แล้วก็รถคันนี้ที่บรรทุกรังโซดามา
ก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอบางบัวทองนะครับ
กำลังจะเอาไปส่งร้านค้า
คนบาดเจ็บให้การว่าขับรถบรรทุกโซดามาจากบริษัทย่านปฐุมธานี
จะไปส่งจังหวัดนครปฐมเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งฮะ
ด้วยน้ำหนักของรังโซดาน้ำโซดาขวดโซดาที่บรรทุกมาเต็มคัน
ผมว่ามันทำให้รถของผมเสียหลักตะแคงนี่โซดาหายซ่าเลยคุณ
ย้ายเก็บกวาดทั้งรถบรรทุกใหญ่ทั้งรังโซดา
ปิดการจราจรไปเหลือแค่ช่องทางเดียว
รถติดเป็นแถวเป็นแนวเลยคุณ มันเป็นช่วงโค้งด้วย
แล้วก็น้ำหนักของรังโซดาที่บรรทุกมาเยอะด้วยนะคะ